มาติดตามข่าวจากไทยรัฐนิวส์โชว์กันต่อนะคะ
คุณผู้ชมคะมาดูความคืบหน้าคดีที่คนร้าย
เชือกรัดคอเด็กวัย สิบสี่ ปีจนเสียชีวิตที่พิษณุโลก
ซึ่งตำรวจเจอเชือกที่คนร้ายใช้ก่อเหตุแล้วนะคะ
ซึ่งคนร้ายนั้นก็ได้ขอขมาต่อหน้ารูปภาพ
ของเด็กหญิงวัยสิบสี่ปีที่เสียชีวิต
ไม่สามารถไปขอขมาต่อหน้าศพได้
เพราะเกรงว่าจะถูกรุมประชาธรรมค่ะ
นายสนหุมเพียงอายุ สี่สิบห้า ปี
ผู้ต้องหาคดีฆ่ารัดคอและข่มขืนเด็กหญิงวัยสิบสี่ปี
ที่ตำบลบ่อโพอำเภอนครไทยจังหวัดพิศนุโลก
กราบขอขมาและขออโหสิกรรม

ผู้ตายบริเวณห้องประชุมชั้นสอง
ของสถานีตำรวจภูทรเมืองพิศนุโลก

ว่าถ้าหากผู้ต้องหาไม่กราบขอขมาต่อหน้าศพ
จะไม่ยอมเผาศพลูกสาวอย่างเด็ดขาด
แต่เจ้าหน้าที่เกรงว่าถ้าพาไปอาจถูกรุมประชาธรรม
จัดให้มีพิธีขอขมาต่อหน้ารูปแทน
และบันทึกภาพไว้เพื่อนำไปให้พ่อแม่ของเด็กดู

ผู้บังคับการตำรวจภูทรจังหวัดพิศนุโลก
กล่าวว่าตำรวจจับผู้ต้องหาได้
หลบซ่อนตัวอยู่ในไร่ข้าวโพดบนภูเขาหลังหมู่บ้าน
พร้อมตรวจยึดโน้ตบุ๊กและปืนแก๊ปของพ่อผู้ตาย

นอกจากนี้ยังตรวจยึดเชือกที่ใช้ก่อเหตุได้แล้วนะคะ
ผู้ต้องหารับสารภาพว่าข่มขืนและฆ่าเด็กจริง
ขณะนี้เจ้าหน้าที่นำตัวไปฝากค้างต่อสารจังหวัดพิศนุโลก